ไปเสริมสิริมงคลกันที่วัดจำปา
เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวัดสวยประติมากรรม

สวยงามไหมคะ

ดูค่ะบรรยากาศร่มรื่นมากเลย
ดูเหมือนแบบมีมนต์ขลัง

นี่คือวัดจำปานะตั้งอยู่ที่ตำบลเวียง
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ซึ่งอยู่หลังด่านพรมแดนเชียงของ
ติดสะพานมิตรภาพไทยลาวเลยค่ะคุณ
วัดจำปาเนี่ยนะคะเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยยุคเมืองผาแดง
เป็นวัดสายธรรมยุทธ์หรือว่าวัดป่านั่นเองนะคะ
จะให้บรรยากาศที่สงบร่มรื่นเหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรมด้วย
ภายในวัดนะคะจะมีปฏิมากรรมมากมายให้ได้ชมกัน
พร้อมทั้งมีพระอุโบสถและก็เจดีที่สวยงามมากอีกด้วย
ถ้าหากใครแวะเวียนไปเที่ยวที่จังหวัดเจียงรายนะจ๊ะ
อย่าลืมนะแวะไปเที่ยวชมไปไหว้พระไปขอพรไปพักผ่อนหย่อนใจ
เข้าไปแบบว่าสงบสติอารมณ์ด้านในวัดนี้ได้
แนะนำเขาบอกว่าให้ไปช่วงเช้า
เพราะว่าจะได้บรรยากาศริมน้ำโขงสวยเพิ่มเติมด้วย

คือเคยไปแต่เชียงใหม่แต่เชียงรายยังไม่เคยไป

โอกาสไปนะคะแล้วก็แวะไปที่วัดแห่งนี้วัดจำปานะ